นี่ค่ะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นส่งท้ายปีเลย
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะในหน้าจอที่เหมือนกับเป็นเซี่ยวอะ
นั่นน่ะคือดาวสุกนะไม่ใช่พระจันทร์นะคุณผู้ชม

แล้วหลายจังหวัดนะเขาจัดกิจกรรมที่หอดูดาวกัน
ก็หลายคนเดินทางไปชมปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหน่อยค่ะ
เขาเปิดหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบทั้งสามจังหวัดเลยนะ
ให้ประชาชนได้ไปชมดาวสุกสว่างที่สุดส่งท้ายปี
อย่างที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติที่แม่ริมเชียงใหม่เนี่ยนะคะ คนก็ไปกันเยอะแหละ ส่วนใหญ่ก็พาลูกหลานไปด้วยนะคะ
ซึ่ง มันมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าไม่ต้องส่องกล้องอะไรเลยคุณสุภัสราคุณผู้ชม
มองทางทิศตะวันตกตั้งแต่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเนี่ยนะจนถึงประมาณสักสองทุ่ม
พุธศุกร์โลกใช่ไหมทีนี้จะสังเกตเห็นได้ในช่วงเวลาสั้นที่เห็นเป็นดาวศุกร์แบบนี้เนี่ยนะคะหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน
คุณผู้ชมทีนี้พอพูดถึงเรื่องดวงดาวเนี่ยมันก็เชื่อมโยงไปที่เกี่ยวกับพวกโหรศาสตร์
พอเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ค่ะก็จะเอ๊ะมันจะมีผลดีมันจะมีผลร้าย
อะไรมันจะเปลี่ยนผ่านโยกย้ายกับราศีต่างไหม
ดังนั้นค่ะถามทั้งหมอช้างถามทั้งหมอไก่เลยเอาใครก่อนดีคุณผู้ชม
หมอช้างแล้วกันค่ะเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะช่วงเย็น
หมอช้างก็ให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวใส่ไข่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องราศีต่างๆ
เดี๋ยวฟังหมอช้างหน่อยค่ะ นี่วันนี้ดาวดาวศุกร์ดาวอะไรย้าย
ท่านรองนายกเขาให้เราไปดูดาวสุกกันทำไมอะ อ๋อไม่ไม่ดาวศุกร์เป็นดาวสวยงาม อ่าเห็นไหม
จริงเนี่ยดาวพวกนี้ในในกลุ่มดวงเนี่ย
เรียกเป็นดาวสุภเคราะห์ ดาวสุภเคราะห์เนี่ยจะประกอบไปด้วย
ดาวพุธดาวศุกร์ ดาวจันทร์ซึ่งดาวที่เป็นแบบอย่างเงี้ย
เวลาย้ายจะส่งผลดี ดาวศุกร์ไม่ต้องกังวล ใครใครที่อยาก อื มโอเค
อยากจะชมดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวที่เป็นวีนัสเทพแห่งความสวยงาม
เป็นดาวประจำผู้ที่เกิดราศีตุลแล้วก็ราศีพฤศพ ครับ อืม
ถ้าดาวดวงนี้มันดีเนี่ยก็ทำให้สองราศีเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น อ่าฮะ อืม
ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะสรุปสั้นก็คือหมอช้างเนี่ยบอกว่า
ใครที่เกิดราศีตุลนะตุลาคมแล้วก็ราศีพฤกษก
ก็คือพฤษภาคมถือว่าเป็นเรื่องดีโดยเฉพาะคนที่เกิดสองราศีนี้
และนี่ก็ถามนะถามไปถึงเรื่องดวงเมืองด้วยว่าเอ๊ะหมอช้างคะ
จะมีผลเรื่องดวงเมืองไหมซึ่งหมอช้างบอกว่าดวงเมืองเนี่ย
ไม่มีผลกระทบนะคือจะมีการเปลี่ยนแปลงก็โน่นนะคะ
ปีหน้าประมาณเดือนมีนาคมแต่ว่าเดือนนี้เมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาเนี่ย
เกิดสุริยุปราคาไปใช่ไหมดังนั้นก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะเบาะแว้ง
แล้วก็เรื่องโรคระบาดซึ่งคุณจำได้ไหม
โอมิครอนมันเข้ามาพอดีไง
ช่วงนั้นช่วงประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
อะก็ค่อนข้างตรงกับคำทำนายนะคะจากหมอช้างแล้วอีกคนนึง
อันนี้ใกล้ชิดเรามาก ใช่ค่ะเจอกันตลอดค่ะ
หมอไก่พอพาทินีนะคะหมอไก่เนี่ย
คำทำนายเอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ใน ไอ จี บอกว่าคืนนี้
หมายถึงเมื่อคืนนะนะดาวศุกร์ส่องแสงสว่างมากที่สุด
แถมดาวสุกอยู่ในตำแหน่งเทวีโชค

ส่งผลให้สามราศีดวงชะตาดีมาก

สาม อาจจะมีราศีคุณสุภัสราราศีคุณผู้ชมหรือเปล่า

สามราศีมีราศีธนูค่ะคุณผู้ชม
ราศีมังกรแล้วก็ราศีพฤกษกนะคะ
ก็จะส่งผลส่งผลต่อเรื่องโชคลาภเงินทองแล้วก็ความสำเร็จนะคะ
แต่สิ่งที่สำคัญมันอยู่ที่ตัวเราด้วย
ตั้งใจมุ่งมั่นขยันทำงานค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามโชคลาภไม่มีงวดนี้ผ่านก่อนค่ะ